วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลศิริราชด้วยพระอาการสงบ

บรรยากาศที่บริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังขณะนี้
ยังคงมีประชาชนและประสบนิกรชาวไทย
ที่เดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูนะครับว่า

เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
แม้จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ประสงค์นิกรชาวไทยหวั่นไหวค่ะ

รายงานจากวัดสะเกดราชวรมหาวิหารค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ใช้เวลาคิดคุยประชุมวางแผนกันละเอียดค่อนข้างเยอะมาก
แล้วก็ใช้หลายสมองในการระดมความคิดว่าจะทำยังไงให้หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ออกมาเป็นฉบับที่สมบูรณ์

ก็จะเป็นช่วงพิเศษที่เราจะจัดทำให้เพิ่มเติมจากเมื่อคราวที่แล้วนั้นเนี่ยเราทำถวายอาลัยร้อยวัน
เราใช้ชื่อโครงการว่าไทยรัฐ ร่วมประสบนิกรไทย ส่งใจสู่ฟ้าอาลัยพ่